ดูเรื่องนี้ก่อนนะครับไปที่ฉะเชิงเซาก่อนนะครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์นะฮะเป็นบิ๊กไบท์นะครับ
แล้วไปทำเงินเนี่ยหล่นบนพื้นถนนค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะแบบกระจายปลิวว่อนเลยเป็นแบงค์นะ
รวมแล้วสามหมื่นบาทนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สำคัญก็คือมีคนที่เห็นเนี่ยไปเก็บนะ
ก็เก็บกันไปได้อะ แล้วหนุ่มคนนี้ ได้คืนมาแค่หมื่นห้า
อ่านี่อย่างนี้ มีทั้งที่เก็บได้แล้วคืนกับเก็บได้แล้วไม่คืน
ถูกต้องนะฮะกระบะสีดำคันนี้ก็จอดแล้วเก็บนะ
แต่ว่าคันนี้เขาคืนภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นไหมฮะ
รถกระบะสีดำคันนี้ขับผ่านมาก็จอดแล้วก็เก็บนะ
อยู่ที่ถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราดนะครับเป็นขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ในพื้นที่หมู่สองตำบลบางสมัครอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
รวมแล้วสามหมื่นบาทตกอยู่เกลือนเลยนะฮะปลิวเต็มถนนเลย
คันนี้ กระบะสีดำก็จอดเก็บคันนี้ได้ไปหนึ่งหมื่นบาท
แต่หลังจากที่ชายที่ขี่บิ๊กไบท์เขารู้ตัวเขาวนรถกลับมานะครับ
กระบะสีดำคันนี้เขาคืนให้นะฮะหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามองด้วยเจตนาดีเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าตก
เขาก็ตามมาพอดีก็จอดแล้วก็เก็บให้เขาคืนให้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามสิบพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้ไปถามพนักงานรักษาความปลอดภัยของโชว์รูมรถยนต์
ที่หน้าจุดเกิดเหตุที่มีกล้องวงจรปิดนะครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยก็มองไม่เห็นหรอกว่าเงินตกไม่ตกยังไง
มาเห็นก็คือตอนที่รถติดแล้วรถจอดกันแล้วเห็นคนเนี่ยวิ่งลงไปเก็บ
ก็เอ๊ะเก็บอะไรกันบนถนนตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเก็บอะไรและเป็นของใครอะไรยังไง
สุดท้ายเจ้าของโชว์รูมก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดู
แล้วก็เห็นว่าเป็นบิ๊กไบท์ทำเงินหล่น ปลิวว่อนเลยแล้วก็มีคนมาเก็บ
แล้วมา ฉันก็เลยร้องเรียกเซลล์เซลล์ก็วิ่งออกมาดูกันอะ เขาบอกว่าเป็นเงิน เอ๊ะรถติดมาเก็บเงินกันแล้วเออมันเหมือนเงินน่ะแต่ตา
กูมองไม่เห็นน่ะเออแล้วทีนี้เจ้านายก็เปิดกล้องดู เห็นว่าเป็นเงิน
เขาบอกว่าสงสารคนบิ๊กไบค์เขา เขาก็เลยโพสต์ให้เด็กโพสต์ออกไป สงสาร
นี่นะครับท่านผู้ชมครับแล้วเราก็ได้สอบถามเรื่องนี้ไปยัง
ซึ่งอายุสามสิบสามปีนะครับเป็นผู้ชายที่
ขับรถกระบะสีดำค่ะอ่าคันที่ท่านเห็นว่าลงไปเก็บ
คนแรกเลยครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาขับรถ
ขี่ผ่านไปจากนั้นเหมือนมีเศษกระดาษปลิวลอยเต็มไปหมด
พอขับมาถึงใกล้เนี่ยก็เห็นว่ามันเป็น
พันเต็มไปหมดเลยก็เลยจอดรถแล้วก็เก็บเท่าที่จะเก็บได้
ก็มีรถคันอื่นที่เขาจอดแล้วก็เก็บเหมือนกัน
จากนั้นเขาพยายามขับรถตามจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันนั้นนะครับ
จนเห็นว่าคนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยเขาขี่วนกลับมา
เขาก็เลยเรียกคนขี่บิ๊กไบท์ให้มาเอาเงินคืนไป
คือเขาเนี่ยฮะเขาช่วยเก็บไว้เพราะเขาเห็นว่ามันเป็นเงิน
เขาเก็บแล้วเขาก็ตามไปด้วยตามเพื่อที่จะคืนให้กับรถบิ๊กไบท์
ใช่เดี๋ยวฟังนะครับเพราะว่าเราได้ไปเจอเข้ามาแล้วก็ได้สัมภาษณ์มานะครับ
คันหลังมันมีฟอร์ดอยู่คันหนึ่งสีส้มผมก็มันก็เบรกตาม
ไม่ได้นับเลยคือเก็บเก็บเก็บอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นพี่คนนี้เนี่ยคือเขาจอดรถเพื่อช่วยเก็บ

เพราะว่าขับมาใกล้แล้วเห็นแล้วเอามันเงินนี่

แล้วก็หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ไปนะครับ
ของเพจคนข่าวบางประกงนะครับแล้วก็ส่งมอบเงินคืนให้กับคนขี่บิ๊กไบท์เจ้าของเงินเนี่ยไปอีก ห้าพัน บาท
รวมแล้วได้มาหมื่นห้าอีกหมื่นห้านี่ยังไม่ได้ค่ะอีกหมื่นห้านี่ยังไม่ได้นะฮะ
แต่ว่ามีคนเก็บเนี่ยก็แหมกล้องวงจรปิดมันก็เห็นนะนะแถวนั้นหลักถงหลักฐานนะครับ
คือคนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์เขายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นความสะเพราของตัวเอง
ก็ยังโชคดีที่มีคนดีมีน้ำใจส่งเงินมาคืนให้นะครับดีกว่าไม่เหลืออะไรเลย
จากสามหมื่นเนี่ยได้มาหมื่นห้าทีนี้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราก็เห็นข่าวบ่อย
จะเป็นรถขนสินค้ารถขนของ ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำแล้วคนไปเก็บอะไรพวกนี้
บ่อยค่ะรถขนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบียร์อย่างนี้รถขนปลาอย่างนี้เคยเป็นข่าวค่ะ
รถประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำแล้วมันร่วงตกลงมาเต็มเลยไง ใช่
คนไปเก็บแล้วไม่คืนเก็บใส่กระเป๋าเอาไปเลยอะไรอย่างนี้
มันมีความผิดทางกฎหมายนะ เป็นความผิดค่ะ
อย่าไปคิดว่านี่เราไม่ได้ปล้นจี้ชิงทรัพย์นี่แต่มีความผิดทางกฎหมายนะครับ
เราสอบถามไปยังทนายเจมส์นะครับนายนิติธรแก้วโตนะฮะ
ทนายเจมส์บอกว่าผู้ที่เอาเงินของคนขี่บิ๊กไบท์ที่ทำตกเนี่ย
ยืนยันว่าคนที่เก็บเงินไปแล้วไม่คืนเจ้าของมีความผิดฐานลักทรัพย์นะฮะ
แม้จะไม่ได้เป็นการขโมยนะแต่เนื่องจากทรัพย์สินนั้นเจ้าของเขาไม่ได้สละการครอบครอง
แล้วก็เขาก็ยังติดตามมาเอาทรัพย์คืนวนรถกลับมาเพราะฉะนั้นคุณเอาไปแล้วไม่คืนเขา
ถือว่ามีความผิดฐานลักทรัพย์เป็นความผิดคดีอาญา
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เคยเตือนกันอยู่บ่อยว่าเก็บได้แล้วไม่คืนมันเป็นความผิดทางกฎหมายนะคะ